วันอาทิตย์แบบนี้เราสรุปเรื่องราวแวดวงไอที

ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวสารไอทีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ปุ่มโกรธแล้วก็ปุ่มไลค์หรือว่าชอบนั่นเองนะครับ
เพื่อสามารถใช้แสดงความรู้สึกต่อสถานะรูปภาพหรือวีดีโอ
ปุ่มกดไลค์อาจไม่ตอบโจทย์ครับ
ว่าชอบใช้แบบไหนกันมากที่สุดนะครับ
แล้วก็ทดสอบใช้จนคลอดฟังก์ชันนี้ออกมา
ให้เห็นหน้าตาที่แสดงอารมณ์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
สำหรับการใช้งานผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนให้ก
ที่ปุ่มกดไลค์จากนั้นปุ่ม Reaction ก็จะเด้งขึ้นมาให้เลือกนะครับ ส่วนการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์นั้นทำได้โดยการเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มกดไลค์ปุ่ม Reaction ก็จะปรากฏขึ้นมาครับ

กดปุ่มโกรธกับโพสต์นั้นบ่อย
จะมีผลให้การปรากฏโพสต์ของเพื่อน

แสดงให้เห็นว่าผู้ใช้งานสนใจในโพสต์นี้
และก็จะเห็นเนื้อหาแบบนี้มากยิ่งขึ้นครับ
เมื่อเดือนที่ผ่านมาด้วยมูลค่าสูงถึง หกพันสองร้อย ล้านดอลลาร์
หรือว่าประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับ
หลังจากที่มีความพยายามเข้าซื้อมาหลายต่อหลายปี
ข้อดีในการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้ก็คือ
นั้นก็มีเทคโนโลยีผลิตหน้าจอที่บาง
แล้วก็ถือว่าสว่างกว่าค่ายคู่แข่งนะครับ
ที่มีความบางมากกว่าเดิม
แล้วก็จะเป็นระบบใหม่
จะเป็นรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ